ขอให้กำลังใจแบบเต็มที่เลยนะคะ

อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้แม้อาการป่วยเนี่ย

แต่ว่าสภาพจิตใจในฐานะของคนเป็นแม่เนี่ย

เมื่อวานนี้นะคะคุณลีเดียได้โพสต์คลิป
ลูกชายลูกสาวนะคะเล่นกันอยู่ที่บ้าน
น่ารักน่าเอ็นดูมากน้องใบตอง

มาวันนี้นะคะเจ้าตัวโพสต์อีกค่ะบอกว่า
จะเข้าใจว่าการร้องไห้ออกมา

ไม่รู้จะระบายที่ไหนแต่พอได้ร้องไห้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ลงท้ายว่าสู้ค่ะ
ก็ได้เห็นหลายคลิปคือน้องน่ารักจริงนะคะ

ดังนั้นค่ะเราอยู่กับบ้านพร้อมหน้าพร้อมตา

ต้องหยุดบ้านอยู่บ้านพักเชื้อเพื่อชาติช่วยกันนะคะส่วน